ข่าวนี้ต้องเรียกว่าเละมาก
เละจริงถนนหนทางเหมือนกันนะฮะเป็นถนนที่
ชาวบ้านที่อำเภอแม่แจ่มเขาใช้ในการที่จะขนผัก
โดยเฉพาะกะหล่ำลงไปขายในเมือง
คุณดูสิอันนี้ยังเบาะนะ
คุณแล้วคิดถึงสภาพตอนที่หลังฝนตกใหม่
เออ นี่เบาะนะเดี๋ยวดูนะตอนที่โอ้โห ตกหลุมติดลม
แล้วชาวบ้านต้องเข้ามาช่วยช่วยกันยังไง
นี่ดูภาพนี้ ใช้แรงคนในการช่วยกันดึง
ส่วนรถก็ใช้แรงของเครื่องยนต์ในการบูนบูนบูนบูน
คือเครื่องยนต์อย่างเดียวไม่ไหวคนต้องมาช่วยด้วย

กลัวว่ารถมันไหลไงนะครับ
แต่ชาวบ้านก็คงคุ้นชินกับเรื่องที่ต้องกู้รถขึ้นมาแบบนี้
แต่เขาบอกว่าคุ้นก็จริงแต่ก็อยากจะให้ทางการเข้ามาช่วยเหลือ
นี่ครับโอ้โหแล้วมันไม่ใช่แค่ระยะทางตรงจุดนี้จุดเดียวคุณ
มันยังมีอีกนี่ดูคันนี้นะ คันนี้ก็ติดหนักเหมือนกัน
คนก็ต้องช่วยเข็นรถก็ต้องช่วยดันเนี่ยควันก็ขึ้นเลย
และกะหล่ำที่อยู่หลังรถเนี่ยคือกะหล่ำที่จะเอาไปขายให้กับชาวเมืองเขานะครับ
คือชาวบ้านที่นี่นะฮะในพื้นที่ของตำบลแจ่มหลวงนะฮะข้ามถนน
ข้ามไปสู่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าบ้านขุนแม่รวม

ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเส้นทางนี้นะมีช่วงสิบกิโลเมตร
สภาพมันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แล้ว
จริงพวกเขาต้องใช้เส้นทางนี้ในการที่จะเข้าเมือง
หรือว่าในการขนผักไปขายแปดสิบกิโล
มาเจอสิบกิโลนี้ก็ปลาเข้าไปจะครึ่งวันแล้ว

หรือใช้รถใหญ่รถตักมาช่วยนะครับ
ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานและยังไม่รับการแก้ไขเลย
คราวนี้อยากจะฝากอยากจะฝากถึงคนนู้นคนนู้นที่ว่าเนี่ย

ก็ลำบากนะครับก็อยากจะให้ถึง

เขาบอกว่าคนไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกคุณ
คนมันก็ต้องหาเช้ากินข้ามหากินแบบนี้

อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขนะครับ

ชาวบ้านประปี๊ดที่หมู่ห้าคุ้มโคกธนงที่ตำบลสลักใดอำเภอเมือง

นี่ชี้ไปจุดเดียวกันเลยครับคุณ
ทนมาสิบปีแล้วกับสภาพถนนตลอดสายกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ที่มันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้
ชาวบ้านประชดเลยนะฮะประชดยังไงไปดูชาวบ้าน
เขาหน่อยนะครับ

ปีแล้วค่ะ เคยทำเรื่องร้องเรียนไปที่ไหนไหม เคยร้องนี่แหละไปร้องผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่สนใจ อืม เขาก็ไม่สน
โอ้โหนี่ยายก็เต็มที่

ที่แล้ว ใครก็ไม่เคยช่วยเหลือ ไม่เคยช่วยเหลือเลย
ยายก็ร้องไห้ไปด้วยตักน้ำราดไปด้วย
นี่คุณสืบสกุลนี่ถนนใช่ไหมไม่ใช่คันนา

นั่นสิคือเขาประชดด้วยแหละปลูกข้าวเนี่ยก็ประชด
คุณยายมาตักน้ำอาบนี่ก็ประชด
มันหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เวลาเด็กนักเรียนไปโรงเรียนนะคุณ

นะครับเคยร้องไปที่อบตสลักใดแล้วนะครับ
ก็นำหินคลุกมาเทที่ถนนไปแล้วรอบนึง
แต่ทอยเทเสร็จมันก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิม

ถ้าเป็นไปได้นะอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเลย
ผู้ว่าเลยก็ได้นะฮะรับรู้แล้วเข้ามาแก้ไขให้หน่อย
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้ไปถึงนู่นเหมือนกัน
คนที่เมื่อกี้ที่แม่แจ่มเขาก็ร้องเรียน
นายก นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
เผื่อท่านนายกจะเห็นใจชาวบ้านลงมาช่วยชาวบ้านบ้างนะครับ